ล่ารายชื่อในการรณรงค์ข่มขืนเท่ากับประหารชีวิต
ดังนั้นถ้าคุณผู้ชมส่งไลน์เข้ามาที่หน้าจอของรายการเช้าข่าวชัดโซเชียล
ก็จะเป็นอีกหนึ่งซุ่มเสียงนะที่เราอยากรู้
เสียงส่วนใหญ่ของคนในสังคมมองเรื่องนี้ยังไง
ไปดูในสื่อโซเชียลกันก่อนค่ะว่ามีการพูดถึงเรื่องนี้กันยังไงบ้างคุณรัชพรค่ะ
ก็มาดูเพจแรกเลยนะคะ เพจยอดนิยมที่หลาย ๆ คนมักจะเข้าไปติดตามกับ Drama Addict ค่ะ
ออกมาโพสต์ภาพแบบนี้ก่อเหตุอุกชะกันรับโทษทันเท่าผู้ใหญ่
ใจความนะคะระบุสั้นก็คือเขาอ้างอิงไปจนถึงที่สหรัฐอเมริกาบอกว่า
อย่างที่อเมริกาเนี่ยถ้าเขาเห็นว่าการกระทำของเด็กและเยาวชนเป็นความผิดที่อุกชะกัน
ก็จะนำเด็กคนนั้นไปสอบสวนแล้วก็พิจารณาในศาลผู้ใหญ่ทันที
โดยไม่คำนึงว่าเด็กหรือเยาวชนผู้นั้นจะต้องได้รับการบำบัดฟื้นฟูแต่อย่างใด
อันนี้ที่เมืองนอกอย่าว่าแต่อเมริกาหลายประเทศก็ใช้กฎนี้เหมือนกันนะคะ
ถ้าหากว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่อนข้างที่จะโหดเยี่ยมมาก
เขาก็จะ ถือว่าบุคคลคนนี้เทียบเท่ากับบุคคลที่บรรลุนิติภาวะแล้ว ค่ะ
ปกติเพจนี้เขาก็มักจะวาดการ์ตูนเฮฮาเสียดสีสังคมไปเรื่อยนะคะ
คราวนี้เขาขุดภาพที่เคยวาดเอาไว้ถึงเหตุการณ์ในอดีต
เอาย้อนกลับมาให้แฟนได้ดูอีกครั้งหนึ่ง
ซึ่งก็เป็นแนวประชดประชันนะคะว่า
เป็นเยาวชนจะทำอะไรก็ได้เพราะว่ามีกฎหมายคุ้มครองอยู่
อย่างที่เห็นมีบาเรียสีเขียวคุ้มครองอยู่แบบนั้นนะคะ
อันนี้เขามาเป็นตัวอักษรแบบชัดเจน

ขอให้คดีข่มขืนทุกกรณีมีโทษประหาร

พอเข้ามาดูแล้วก็เข้ามาแสดงความคิดเห็น
ดแชร์ออกไปเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวค่ะ
นอกจากในโลกออนไลน์แล้วนี่ด้วย
สองหนุ่มคนนี้เนี่ยเขาไปถือป้าย

ช่วยจัดการกลุ่มเยาวชนเหล่านี้ด้วย
พอเขาถ่ายรูปเสร็จปุ๊บเอามาแชร์ในโลกออนไลน์
คนก็กดแชร์ต่อไป ห้าหมื่น ครั้ง

เอ๊ะ แล้วคนในเรือนจำจะเห็นหรือเปล่า?
จะดูได้ไหมเพราะว่าเขาห้ามเอามือถือเข้าไปใช่ไหม

จากคลิปที่มีการทำเป็นภาพนิ่งแบบนี้นะคะ
ในสื่อสังคมออนไลน์มีคลิปวิดีโอด้วย

ร้องเพลงเลยค่ะแต่งให้กับคดีนี้

ควรประหารชีวิตเท่านั้นฟังเสียงกันหน่อยดีไหมคะ

สี่ตัวนี้ มันไม่ใช่คน มันไม่ควรมีตัวตนอยู่บนพื้นแผ่นดินไทย ความโหดร้าย บวกกับ

ก็ได้ร่วมแสดงความคิดเห็นในเรื่องนี้

ก็ได้ร่วมแสดงความคิดเห็นในเหตุการณ์นี้ว่า

คุณนุ๊กตั้งคำถามเอาไว้บอกว่าถ้าเป็นเยาวชนและทำผิดร้ายแรงขนาดนี้
แต่สามารถรับโทษในฐานะเยาวชน
งั้นโทษที่เหลือควรยกให้ใครรับคะ พ่อแม่ไหม ทิ้งท้ายไว้แบบนี้นะคะ